ในรอบที่สองนะครับก็สู้กับจีนได้สนุกในแต่ละเซต
แต่สุดท้ายเราแพ้ไปสามเซตรวดนะครับ
แข่งกันที่โอซาก้านะครับของญี่ปุ่นทีมไทย
ลงสนามเกมแรกเจอกับจีนในรอบสอง

โดยการเสิร์ฟทำลายเกมบุกของจีน สู้ได้ไม่เป็นรองครับ ต้องดวลกันถึงดิวแต่ว่าจีนแน่นอนกว่านะครับ เอาชนะไปได้ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก เซตสองเซตสามครับไทยก็ยัง
สู้สูสีครับแต่ว่าจีนเนี่ยมาได้จูถิงครับทำแต้มสูงสุดในนัดนี้ยี่สิบคะแนนครับ
ช่วยให้จีนนั้นเอาชนะ ในสองเซตสุดท้ายนะครับทำให้ไทยเนี่ยแพ้ไปครับ
ศูนย์ต่อสาม เซตคะแนน ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ
ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมไทยสิบสี่คะแนนนัดที่สองครับ
ไทยจะพบกับอิตาลีในช่วงเย็นวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
เราก็ตั้งเป้าว่าจะต้องชนะ หนึ่งหรือสองเกมในรอบสองให้ได้นะครับ
หลังจบเกมกัปตันหน่องปลื้มจิตถินขาก็บอกว่าการเจอจีนเนี่ยลำบากเพราะว่ารูปร่างของจีนสูงใหญ่แล้วก็เร็วด้วยนะครับ
ตัวบล็อกของไทยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะบล็อกได้ง่ายครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยครับนี่คือประวัติศาสตร์สนามที่สิบห้าของฤดูกาลนี้ครับ
รุ่นใหญ่นะครับที่มีนักแข่งระดับโลกสุดท้ายแล้ว
ก่อนจะปิดในช่วงจังหวะแซงโค้งสุดท้ายเนี่ยแหละครับ
เข้าเส้นชัยคันแรกด้วยเวลา สามสิบเก้า นาที ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสองสอง วินาที
ก็ทิ้งให้อันเดียโดวิซิโอโซเป็นเพียงรองแชมป์
แล้วก็มาบริกบียาเลสเข้าที่สาม
เรายังได้ดูรายการดีอย่างนี้นะครับอีกสองฤดูกาลครับ
ขณะที่กล้องนะครับสมเกียจจันทรานักบิดดาวรุ่งมือไวการ์ด
สร้างชื่อนะครับต่อหน้ากองเชียร์ชาวไทย
เมื่อบิดเข้าที่เก้าด้วยเวลาสามสิบแปดนาทีสิบสองจุดสี่สามสองวินาที
คว้าแต้มได้สำเร็จในรายการอันดับหนึ่งของโลก
ในสนามโฮมเรสนะครับส่วนนักคริน อาธิรัฐภูวพัฒน์นะครับ
ไม่มีแต้มหลังจากพลาดล้มในช่วงสองรอบสุดท้ายอย่างน่าเสียดาย